ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่อาศัยเพียงความถนัดความรักความสามัคคีของคนในครอบครัว
แค่ทำให้ได้เพียงสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤตเกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วย
ครอบครัวครับคุณผู้ชมครับเมื่ออุบัติเหตุทำให้เด็กหนุ่ม
ต้องกลายเป็นคนพิการตั้งแต่อายุยังไม่ถึงยี่สิบปี
แต่เพราะครอบครัวที่ทำให้เขาได้มีเรี่ยวแรง
ที่จะลุกขึ้นสู้อีกครั้งสู้ขนาดไหน

ผมต้องนอนอยู่อย่างนี้มาสี่ปีแล้วครับ ผมเคยท้อแท้จนไม่อยากจะมีชีวิตอยู่
โลกใบนี้แล้วอยากจะหยุดหายใจไปเลย แต่ผมก็ได้กำลังใจจากครอบครัวนี่นะครับ
มีพ่อ มีน้องสาวมีแฟน

ทำให้ผมอยากมีชีวิตอยู่ต่อไป
ผมเป็นคนพิการติดเตียงมาสี่ปีแล้วครับผมทำงานอยู่ที่โรงสีโรงสีหนึ่งครับ
ผมเกิดพัดตกลงมาจากโรงสีครับผมก็สลบไปแบบไม่รู้เรื่องเลยครับ

เจ้าตาเนี่ยกระดูกคอแตกไปห้าบ้อง
เขาขยับอะไรไม่ได้เลยค่ะ

ไม่รู้สึกตั้งแต่ช่วงหัวไหล่ลงไปเลยครับ
ตอนที่อยู่โรงพยาบาลนี่คือขยับแขนไม่ได้อย่างนี้ด้วยครับ
แบบขยับอะไรไม่ได้เลยต้องนอนนิ่งอย่างเดียว
แฟนผมกับพ่อผมก็ตัดสินใจบอกผมครับ
ว่าผมจะต้องเดินไม่ได้ครับ
ตอนที่ตาเขาประสบอุบัติเหตุเนี่ย

สองหมื่นเนี่ยเอาไปใช้ดูแลนั่นแหละ

พ่อผมต้องไปกู้หนี้ยืมสินเขามาครับ

เพื่อมาเฝ้าผมมารักษาผม
เขาบอกผมแค่ว่ามีคนสงสาร
แล้วแบบเขาก็ช่วยกันมาอะไรอย่างนี้ครับ
ช่วงที่อยู่ในโรงพยาบาลสองหมื่นก็หมดแล้วครับ
ออกมานี่ก็มากู้กองทุนหมู่บ้าน

หมอกระดูกที่ไหนที่ดีแบบ
รักษาคนที่เดินไม่ได้ให้เดินได้อย่างเงี้ยครับ
ที่ไหนดีพ่อผมก็พาไปครับ
แล้วเงินแบบมันก็หมดหมดไปเรื่อยครับ
แต่มันก็แบบไม่ดีขึ้นอย่างนี้ครับ
เวลาเขามีแผลติดเชื้อเนี่ย

ถ้าเป็นหนักหมอก็ต้องให้นอนโรงพยาบาล

เอาผ้าห่มไหม

เวลาพาไปหาหมอก็ต้องวิ่งไปหารถเข้าใน
ไปเช่าไปจ้างเขาข้างในครับ
บางทีเขาก็สงสารเอาแต่ค่าน้ำมัน

ผมก็ต้องทำงานให้หนักขึ้น

ครับถ้าใครจ้างอะไรก็เอาทุกอย่างเลยไม่หยุดอะ

ตอนนั้นลูกผมอายุประมาณสี่เดือนครับ

ผมก็แบบรู้สึกแย่มากครับ

ผมไม่คิดที่อยากจะอยู่บนโลกนี้แล้วครับ
ผม ไม่อยากหายใจแล้วครับ

ที่อยู่ด้วยกันเราก็แบบมีมั่งไม่มีมั่ง

ไม่อยากให้เขาคิดว่าแบบเขาอยู่คนเดียวค่ะ

ป้อนข้าวป้อนน้ำอาบน้ำให้
เปลี่ยนแพมเพิร์ตให้เช็ดตัวให้ค่ะ

หนูก็ช่วยพี่เติ้ลในการดูแล
พามาอาบน้ำป้อนข้าว
ช่วยทุกอย่างค่ะยกกายภาพ
ถ้าว่างก็คือจะออกไปช่วยพ่อทำงานค่ะ
ไปช่วยพ่อเติมยายยกน้ำ
ปิดเทอมหนูก็จะหารายได้เสริม
อย่างไปทำงานในร้านเสริมสวยค่ะ

ไม่เคยได้อุ้มลูกอีกเลยครับ

ถ้าเกิดหนูแพ้หนูก็ต้องมาหอมพ่ออะไรอย่างนี้

แล้วเขาก็มาหอมผมเลยครับ

ชบกันไกลบอกกันไกลแก้ว
เวลาผมนอนกินข้าวเขาก็จะพูดกับผมนะครับ

เขาก็จะบังคับให้ผมลุกกินอย่างนี้ครับ

พ่อตาเป็นไอ้แค่หรือไง

อยากจะทำหน้าที่พ่อที่ดีกว่านี้ครับ
ผมก็เห็นความลำบากของพ่อผมของน้องอยู่ประมาณสามปีแล้วครับ

พยายามหาช่องทางกับแฟนผมอะครับ

มาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ครับมาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ

บิตเท่าไหร่ก็ได้ลงท้ายด้วยศูนย์เนาะ

นี้ได้ครับ ทุกวันนี้

ก็ ยังเห็นน้องว่าวันนี้
ทำอะไรกัน แล้วแฟน

ถ้าผมมีเงินผม

หนัก พอหมดหนี้แล้วคงจะดูหา

วันที่เรา
ประสบอุบัติเหตุอาจเป็นเหมือน
จุดจบของชีวิตแต่ถ้าเกิดว่าเรา

พอเราจะรู้ว่ามันเป็นแค่

ลมหายใจนั่นหมายถึงเรา
ยังมีโอกาสที่ดี

ที่นี่แหละครับ สวัสดีครับ

ตามเมื่อก่อนนี้ที่ก่อน

เป็นเสาหลักของครอบครัวแล้วด้วย

พ่อพอมีแฟนปุ๊บ
ก็ ย้ายไปทำงาน

ว่าแฟนผมก็ท้องด้วยผมก็

ใช่ครับ ยังไงอะ

ก็ตกพลุบลงไปเลยตรงนั้น

ทิ่มไขสันหลังแล้ว

หลังก็ ช่วงนี้มาถึงช่วงขา

พอตาได้ยินแบบนั้นรู้สึกยังไงครับ
ผมแบบคิดอะไรไม่ออกแล้วครับแบบมัน เสียใจมากเลยครับ
แบบคนที่แบบเคยเดินได้เคย ทำอะไรได้ด้วยตัวเองทุกอย่าง

ช่วยหาเงินในครอบครัวก็แบบต้องมาเป็นคนที่
ทำให้ครอบครัวต้องเอาเงินมาใช้จ่ายกับเรามากที่สุดนะครับ
ผมเสียใจมากที่สุดเลยครับ
จนผมแบบไม่ไม่อยากจะมีชีวิตอยู่ต่อไปแล้วครับ
เห็นบอกว่าจากที่ไม่เคยเป็นหนี้ใครเลย
แต่พอตะรักษาพยาบาลอยู่ในโรงพยาบาลก็ต้องเริ่มกู้หนี้

รู้ไหมว่าพ่อไปกู้หนี้ยืมสินมารักษาเรา
ก็มารู้ตอนที่บอกให้พ่อพอนี่แหละครับ
เพราะว่ามันหมดกับผมเยอะมากแล้วครับ
มันน่าจะเอาไปส่งน้องผมเรียนมากกว่า

ผมก็ทำกายภาพให้ตลอดกับน้องผม ช่วยกันครับ แล้วพอ ครับ
ยกขึ้นมาได้ผมก็แบบหัดนั่งแบบลอกใช้ลอกอย่างนี้ครับแล้วก็ใช้ถุง ทรายถุงหิน

กลับมาบ้านเห็นคบกันพร้อมหน้า

วันนี้พ่ออยากจะบอกอะไรกับลูกชายที่แสนดีของพ่อ

อาจจะดีขึ้นมากกว่านี้

ผมต้องทำตัวเองให้ดีขึ้นให้ได้ครับ

ขอบคุณครับ

นี่ก็ถือว่าเป็นหัวเลี่ยวหัวแรงของบ้านอีกเหมือนกันในตอนนี้

ตอนนี้ช่วยแบ่งเบาหน้าที่อะไรของพ่อบ้างอะลูก

ตอน วันหยุดช่วงวันหยุด

หนูก็จะไปช่วยเติมยาค่ะ
ไปช่วยถือ อุปกรณ์อุปกรณ์
ยกน้ำเดินตามอะค่ะ

ปิดเทอมอย่างนี้ค่ะมันก็มี

ก็ยังดูแลพี่ตะด้วย

ก็ช่วยพี่เติ้ลค่ะอาบน้ำ

หนูก็จะดูแลแทนพี่เติ้ล

เป็นหลักเลยในการเป็นพยาบาลไปในตัวเลย

รักพี่ตะมากแค่ไหนลูก

บอกเขาสิล่ะไหนมาบอกเขาสิบอกตรงนี้สินี่เออ

เติม

กี่ปีแล้วที่ อยู่กินกันมา

จากวันแรกแล้วจนวันนี้เขาเป็นอย่างนี้

รักเขายังไงก็ยังรักเขาเหมือนเดิมค่ะ

เคยเล่นเป่ายิ่งฉุบกับพ่อเหรอลูกเหรอ?

อะ ยันยิงยาว
กระเป๋ายิงชบพ่อกันไกล

อย่างนี้แล้วเนี่ยแต่ตะไม่ยอมแพ้
หนูเอากำลังใจมาจากไหน?

เห็นพ่อเห็นลูกเห็นแฟน

ผมก็แบบ ยังได้เห็นหน้าทุกคน
ถ้าผมตายไปตั้งแต่ตอนนั้น

ไม่ได้เห็นแม้แต่ลูกผมพูดด้วยซ้ำตอนนั้น

อยากจะอยู่ดูเขาจนเขากว่าเขาจะโต
เลยครับ แล้วในขณะเดียวกันนะครับ
เขาอยากจะอยู่ดูลูกเขาจนโต
แล้วเขาก็พยายามที่จะช่วยเหลือครอบครัวทำ
มาหากินด้วย
ขณะที่ร่างกายเขาไม่พร้อมนะคุณผู้ชมนะ

ขายของออนไลน์ครับ

หนูไปเอาโมเดลนี้มาจากไหน?
ก็ รับมาจากพ่อค้าอีกทีหนึ่งครับ รับมาอีกที

เวลาขายวิธีขายหนูขายยังไง
ไลฟ์สดครับไลฟ์สดประมูล
เอาอย่างนี้กันแล้วกันผมฝากเพจของน้องไว้ก็แล้วกันนะครับ

หรือว่าลองเข้าไปกดติดตาม

ลองช่วยเป็นกระบอกเสียงแล้วก็ช่วยกันอุดหนุน
เพราะว่าครอบครัวก็อย่างที่บอกเลยครับว่า

วิกฤตที่มันเกิดขึ้นกับครอบครัวของเราคือเรื่องอะไรลูก
ก็อยากจะใช้หนี้ให้พ่อครับ

ไม่ต้องทำงานหนักมากครับ

ตาพี่ขอเป็นกำลังใจให้นะหนูนะ

อย่าให้ที่เราสู้กันมาเสียเปล่า

บางคนไม่มีขาแต่พยายามที่จะใช้แขน
บางคนไม่มีแขน

ไร้ความรู้สึกตั้งแต่หัวไหล่เป็นต้นมา

สมองและปากของเขา

เพื่อหาเงินมาจุนเจือทางครอบครัว

ช่วงหน้าเรามาร่วมกันเป็นกำลังใจให้กับ
ครอบครัวของน้องตะนะครับจากจังหวัดชายนาฏ
ว่าจะสามารถพิชิตโจทย์คำถามสี่ข้อ
แล้วคว้าทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทได้หรือไม่
สักครู่เดียวในเกมต่อชีวิตครับ

ร้อยสร้อยดอกลักษณ์จำนวนสองพวง
ภายในเวลาสามนาทีครับ
เวลาทุกวินาทีมีค่ามากเลยนะครับมิ้น